อยู่แล้ว
ช่วยเขาดิ

คือเป็นภาพที่น่าสยดสยองนะคะเพราะว่าเขาเขาจ้วงแทงไม่ยั้งเลยอะ
คือที่เห็นเนี่ยคนก็พยายามเข้าไปห้ามกันแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมหยุดนะครับทุกผู้ชมครับ

คนที่ถ่ายคลิปก็เนี่ยถ่ายอยู่ไกลด้วยความหวาดกลัวก็มีเสียงร้องไปด้วย
เดี๋ยวขออนุญาตเป็นภาพหยุดนิ่งไว้ก็แล้วกันเนาะ
นี่แหละฮะการก่อเหตุช่วงเที่ยงวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ตลาดบางบ่อหมู่ห้าตะบนแปลงยาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
กลางวันแสกริมถนนผู้คนเยอะแยะไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลย
คนก็พยายามเรียกกันนะเพื่อให้มาห้ามคนก่อเหตุ
เจ้าของร้านที่อยู่ตรงที่เกิดเหตุพยายามเอาเก้าอี้พลาสติกมาฟาดผู้ชายคนที่ก่อเหตุ
ก็ไม่ยอมหยุดนะครับ สุดท้ายเนี่ย ตำรวจมานะฮะ
ตำรวจสายตรวจสพแปลงยาวมาถึงที่เกิดเหตุพอดีนะครับ
ช่วงนั้นชาวบ้านก็พยายามช่วยกันกันช่วยกันห้ามเอาไว้ได้แล้ว
ผู้หญิงคนที่บาดเจ็บนะครับ เธอสวมเสื้อยืดสีแดงเนี่ยฮะ
แต่ว่าเสื้อยืดสีแดงที่เห็นเปียกเนี่ยคือเต็มไปด้วยเลือดของเธอนะครับ
ชุ่มไปด้วยเลือดแล้วนะฮะ เจ็บหนักนะครับ
สาหัสนะฮะชื่อนางบุญเฮียงนางสาวบุญเฮียงจันทบาล
อายุสี่สิบปีนะครับ คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามสอบถามนะฮะ
เธอไม่มีเรี่ยวแรงจะพูดอะไรได้มากมายนะครับก็บอกเพียงแค่ว่าเป็นแฟนนะที่พยายามจะฆ่าเธอ
ตอนนี้ผู้ป่วยอยู่ในอาการแบบว่าหายใจไม่ไม่สะดวกครับผม เร่งรัดให้หน่อยครับ
เรื่องอะไรอะน้อง

มันเป็นยังไงบ้างครับพอพอคุยได้ไหม เดี๋ยวค่อยคุยคุยไม่ออก
นี่ฮะท่านผู้ชมครับคือนางสาวบุญเฮียงคนเจ็บเนี่ย
เธอถูกแทงเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับ
บาดแผลที่ถูกแทงใต้ราวนมข้างขวา สามสี่ แผลนะฮะ
อาการล่าสุดที่เราตรวจสอบไปนะครับถึงขั้นมีลมรั่วออกจากปอดนะฮะ
นี่กู้ภัยก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแปลงยาวนะครับ ค่ะ
โอ้โห ส่วนคนก่อเหตุตำรวจจับได้นะฮะหนีไม่รอดนะครับ
ตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยกำลังจะวิ่งหลบหนีพอดี
ยืนตรงกลางเนี่ยเอามือนี่ไขว้หลังถูกใส่กุญแจมือไปแล้วใส่แว่นตานี่นะฮะ
กำลังจะวิ่งหนีพอดีนะครับไม่ใช่ว่าหยุดแทงเขานะฮะ ค่ะ
สายตรวจมาถึงจะวิ่งหนีครับ นายวัญชัยบัวดีอายุห้าสิบห้าปี
เป็นสามีของคนเจ็บ จากการสอบสวนเบื้องต้น
นายวัญชัยผู้ก่อเหตุอ้างว่าอย่างนี้ฮะ อ้างว่าเขากับ บุญเฮียงคนเจ็บเนี่ย
แต่งงานอยู่กินกันมายี่สิบปีมีลูกสองคน ตัวเขามีอาชีพเผาถ่าน
ส่วนภรรยาทำงานเป็นสาวชงเหล้าตามร้านอาหาร
ระยะหลังเนี่ยนายวัญชัยอ้างว่าพฤติกรรมของภรรยาเนี่ยเปลี่ยนไป
พยายามตีตัวออกห่างพาลูกหนีไปอยู่ที่อื่น

จนมาสืบทราบว่าฝ่ายหญิงไปมีผู้ชายคนใหม่
มีรักใหม่แต่ยังตามหาไม่เจอ
ก่อนเกิดเหตุนายวัญชัยบอกว่าขับรถกระบะ
ผ่านหน้าร้านส้มตำริมถนนตรงนี้พอดี
เห็นจักรยานยนต์ของฝ่ายหญิงจอดอยู่
ก็เลยจอดรถแล้วก็ถอยหลังมาดู

ในคลิปจะเห็นกระบะสีเทาดำจอดอยู่คันหนึ่ง
คือขับเลยไปแล้วแล้วถอยหลังมาดู
เห็นว่านี่ใช่จริงเห็นฝ่ายหญิงเนี่ยนั่งอยู่ที่ร้านส้มตำ
เขาอ้างว่าเขาระงับอารมณ์ไม่อยู่
คว้ามีดปอกผลไม้จากในรถ
ลงจากรถไปถึงเนี่ยจ้วงแทงไม่ยั้งเลยฮะนี่
ดูมีดนี่ฮะบอกระงับอารมณ์ไม่อยู่

บอกว่านี่ไปใช้อะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ถึงระงับไม่อยู่ขนาดนี้อะ เหตุเกิดจากอะไรครับเนี่ย มีชู้ครับ มีชู้นะอ๋อเราว่าผู้หญิงเขามีชู้เนาะ ครับ แล้วก็เอาลูกไปหมดเลยสองคนหญิงหญิงคนชายคน ครับ แล้วก็เขาก็ทุกวันนี้เขาก็จะอยู่บ้านแต่ผมไม่รู้ว่า
แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ คือยังไงก็ ต้องให้ความเป็นธรรมกับ
แต่ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรคุณก็ไปแทงเขาอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม

ส่วนคนที่ถ่ายคลิปนะครับคุณอิสริยานะครับ
เป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์อยู่แถวที่เกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะ เธอบอกว่าเธอเห็นฝ่ายหญิงคนเจ็บเนี่ยมาซื้อส้มตำอยู่ก่อน
แล้วฝ่ายชายเดินลงมาจากรถกระบะปรีเข้าไปหาคนเจ็บ ไปถึงเอาแขนล็อกคอก่อน
แล้วเอามีดที่พกมาเนี่ยจ้วงแทงทางด้านหน้าของผู้หญิงหลายครั้ง
เธอก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ส่วนผู้คนแถวนั้นก็พยายามช่วยกันห้าม
ส่วนเจ้าของร้านส้มตำนะครับคุณมาโนธนะฮะ บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ตอนที่เดินลงจากรถมาที่ร้านเนี่ย หน้าตาแบบไม่รู้ไปโกรธใครจากไหนมา
อยู่ใช้มีดปอกผลไม้แทงผู้หญิงที่มารอซื้อส้มตำ
จ้วงแทงไปสิบยี่สิบที คนแถวนี้ก็พยายามช่วยกันนะฮะ
แต่เอาไม่อยู่นะครับฝ่ายหญิงก็พยายามลุกแล้วก็วิ่งหนีไปในซอย
ฝ่ายชายยังพยายามวิ่งตามจะไปทำร้ายต่อโชคดีสายตรวจมาถึงพอดี
ก็เลยช่วยคนเจ็บไว้ได้ทันแล้วก็จับตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้ด้วย
ตำรวจตอนนี้ก็มีหลักฐานจากคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้นะครับ
เดี๋ยวจะเรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำต่อนะฮะ
แล้วก็รอให้คนเจ็บเนี่ยอาการดีขึ้น

เพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับคนก่อเหตุต่อไป ค่ะ